ปลิงเหล่านี้น่ากลัวจัง
มาเจอกับผู้รู้ครับ อยู่ตรงนี้แล้วฮะโอ้
สวัสดีครบ สวัสดีครับ สวัสั ดีค่ะ

จริงแล้วครับดรไนท์อยากถามแบบนี้จริง
แล้วปลิงเนี่ยสามารถเอามาใช้รักษาคนได้จริงๆเหรอฮะ?
จริงสิคะ จริงสิคะ เพราะว่าเรารักษามากันตั้ง สองพันห้าร้อย ปีแล้ว

เป็นศาสตร์แผนไทยที่โบราณโบราณมากนะคะ
เพียงแค่ว่ายังไม่ได้มีการประกาศออกมาให้ได้ใช้ปริง เป็นหัตถการ แผนหนึ่งของไทย อ๋อฮะ เออเออ
ปี หกสาม นะคะ ได้ประกาศออกมาแล้วก็เป็นความโชคดีของคนไทยค่ะ
และปกติเขาใช้ปลิงในการรักษาอะไรบ้างฮะ

เลือดข้างเลือดค้างเกาแล้วก็ฤทธิ์สีดวงด้วย

อ๋อไม่ใช่ค่ะเรามีฟาร์มปลิง

แล้วก็ชอบเป็นตะคริวที่ขามากเลย

อาจจะไม่เจ็บก็ได้เดี๋ยวมาถามคุณหมอก่อนเลย
คุณหมอฮะของผมเนี่ยก็คือปวดคอ
แล้วก็มีอาการตะคริวชอบกินที่ขา

ก็ถามลักษณะของอาการปวดก่อนอ่า
เพื่อที่เราจะได้วินิจฉัยว่าเราจะต้องใช้จริงเนี่ยจำนวนเท่าไหร่
แล้วก็ตำแหน่งที่เราวางเนี่ยควรวางตรงไหน
ใช้ปิงลักษณะไหนบ้างครับตัวเล็กหรือว่าตัวใหญ่
กลางๆไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กมาก
อายุของปลิงก็จะประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือนที่เราเอามาใช้

ใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้าถึงหนึ่ง ชั่วโมงค่ะ สี่สิบห้า
ชั่วโมงอะถ้างั้นเราเริ่มเลยฮะ
ได้ค่ะ

ตอนนี้เราเราเราด้วยความที่ว่าเราไม่เคยใช่ไหม

อันนี้เช็ดให้มันสะอาด ต่อไปนะคะเราจะใช้เข็ม เป็นตัวเปิดทางในการ ให้น้องปลิงเกาะ เจ็บนิดหน่อยนะคะ
ช่วยหน่อยโอ๊ยโอ๊ย

แต่ก็โอ๊ะโอ๊ะ

อ๋อ อืมอ้าว ไม่ เจ็บไหมคะ

เจ็บหลาย
นี่ครับกำลังจะวางแล้วนะฮะ

คุณหมอครับเบื้องต้นถ้าสมมติว่าไม่ใช่อาการปวด
หรือว่าโบท็อกที่หน้าก็ได้ใช่ไหมฮะ

เขาไปทำการฉีดโบท็อกหรือว่าฟิลเลอร์ที่หน้า

เขาก็ใช้ปิงในการดูดสารที่คั่งเนี่ยออก

ไม่ใช่หมายถึงเราเราช่างในหน้า ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้กำลังที่จะเอาออกใช่ไหมครับ

ตอนนี้ผมชิลมากเลย
เราก็จะทำการเช็ด

หลังจากนั้นเนี่ยก็ใช้สำลีเช็ดเลือดที่ซึมออกมา

เราจะโรยผงห้ามเลือด หลังจากนี้ สามสี่ วันอาจจะมีอาการคันนะคะ

ผู้ชมที่เขาก็มีมาอย่างยาวนานแล้ว

คุณหมอเขาแปะแผลเรียบร้อยนะครับ

อะ มือเบาเลยอะตอนเนี้ย

โอ้โห จับตัวน้อย

ซึ่งการรักษาแบบนี้ก็เป็นการรักษาธรรมชาติบำบัดเป็นแพทย์ทางเลือก
เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องดูแลตัวเองควบคู่ด้วย
แต่ว่าถ้าใครเนี่ยจะมาสามารถติดต่อได้อะไรบ้างครับ
ก็เดี๋ยวทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ข้างล่างนี้นะคะ
นี่แต่ว่าถ้าใครจะมานะฮะต้องโทรมาบอกล่วงหน้าก่อนนะครับ
คุณหมอเขาจะได้เตรียมตัวแล้วก็เตรียมวินิจฉัยเบื้องต้นนะฮะ